ไปติดตามการค้นหาตัวเด็กผู้ชายอายุ แปด ขวบนะครับ
น้องคนนี้หายออกไปจากบ้านเป็นระยะเวลานับจนถึงตอนนี้สองทุ่มสิบเอ็ดนาทีนี่
ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเศษๆแล้วนะฮะ

คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คุณพ่อเนี่ยนะฮะ
ก็ออกมาตะโกนตามหาลูกเรียกลูกคือสุดเสียง
หลายคนก็ส่งกำลังใจขอให้เจอน้องโดยเร็วไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
คุณผู้ชมคุณมิ้นครับนี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนะ

แล้วเริ่มรู้ว่าน้องหายไปประมาณห้าโมงเย็น
ตั้งเวลาสตาร์ทที่จุดนั้น ห้าโมงเย็น
หัวค่ำพ่อตระโกนเรียกแบบนี้
ธันวาเอ้ยกลับบ้านธันวากลับบ้าน

และตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งถึงตอนนี้

น้องธันวาคือเด็กผู้ชายด้านขวาของจอ
ถ้าคุณผู้ชมพบเห็นใครพบเจอ
แจ้งคุณตำรวจในพื้นที่กำแพงเพชรหน่อยครับ

น้องธันวาถ้าหนูเห็นข่าว หรือฟังข่าวนี้อยู่
รีบบอกผู้ใหญ่หรือใครแถวนั้นที่เขาเจอหนูนะ

ช่วยส่งหนูกลับไปที่บ้านโดยเร็วหน่อย

คุณพ่อชื่อว่าคุณมณัฐผู้ทองอายุห้าสิบ

อายุเพียงแค่แปดขวบหายออกไปจากบ้าน
พร้อมกับจักรยานคู่ใจของน้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นท้ายซอยสี่ครับ
ถนนเทสาสองในตัวเมืองกำแพงเพชร

คุณพ่อบอกว่ารู้ว่าลูกหายออกไปจากบ้านก็ประมาณห้าโมงเย็น

เป็นจักรยานที่น้องชอบมาก

จอดทิ้งเอาไว้อยู่ริมคลองชลประธานท่อทองแดง

ก็เลยนำไปสู่การตามหาน้อง
จักรยานของน้องเจอตอนห้าโมงเย็น
ค้นหาตั้งแต่เย็นจนถึงหัวค่ำจนถึงใกล้ดึกครับ

คราวนี้เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัย
ระดมกำลังกันมาค้นหาทั้งทางบก
แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะลงค้นหาทางน้ำด้วย
เพราะมันมีคลองชนอยู่ครับคุณผู้ชม

ถังออกซิเจนมาตั้งแล้วนะครับอุปกรณ์ต่างๆพร้อม

เพราะกระแสน้ำในคลองมันไหลเชี่ยว
แล้วก็ลึกมากอันตรายครับ

บนบกเนี่ยจะมีป่าย่าป่าละเมาะเยอะมากว่า

ยังไม่เจอน้องแต่สิ่งที่เจอคือ

เป็นรองเท้าหูหนีบครับคุณผู้ชม
นี่ฮะรองเท้าคู่นี้

นี่นะฮะเอ๊ะพอเห็นรองเท้าตรงนี้

พอเจอรองเท้าสงสัยลูกคงอยู่ไม่ไกล

เจ้าหน้าที่ค้นหาจนถึงประมาณตีห้าครับ

เพราะว่าคือมันมีความเสี่ยง

วันนี้การค้นหายังคงเดินหน้าต่อไป

คุณมิ้นคุณผู้ชมสังเกตที่ท่อนี้ให้ดีนะครับ

อยู่บริเวณปากท่อครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวลองดูภาพวงกลมแดงตรงจุดนี้

มือเปื้อนโครนแล้วเขาไปละเลงละเลงละเลง
จนเป็นรอยมือเป็นรอยนิ้วที่มันเลอะเปลือเปื้อน

แต่ก็ยังไม่ฟันทงว่าใช่รอยมือของ

จนถึงตรงนี้ที่เจอคือจักรยานเจอตอนห้าโมงเย็น

แล้วก็ตอนรุ่งสายวันนี้ก็ไปเจอ
นี่ครับรอยนิ้วมือเด็ก

ที่เจ้าทางเปิดทางให้เจอหลานให้ได้ลูกกลับบ้านให้ได้หลานกลับคืน

ว่าพ่อมารับแล้วกลับไปบ้าน

หวาเอ้ยหวาขึ้นมาลูก
ธันวา พ่อมารับกลับบ้านแล้วลูก
ไปกลับบ้านเรา
ธันวา พ่อมารับแล้ว
ไม่รักพ่อแล้วเหรอ คือลุงคนที่วิ่งออกกำลัง
พ่อก็ตะโกนเรียกอย่างสุดเสียงครับ

ตอนที่คุณพ่อเรียกวันนี้กับเมื่อคืน

ประโยคที่คุณพ่อพูดเมื่อกี้นะคือ
ผมในฐานะลูก

ไม่รักพ่อแล้วเหรอกลับบ้านเถอะลูก
คือพ่อกับน้องธันวาเนี่ยผูกพันแล้วก็รักกันมากนะครับ

น้องธันวาคุณแม่แยกไปมีครอบครัวใหม่

ขวามือคือคุณพ่อตะโกนเรียกตั้งแต่เมื่อคืน
และซ้ายมือคือวันนี้ทั้งวันคุณพ่อเรียกอยู่แบบนี้ครับ

สายตามองลงไปที่คลองชนสายน้ำตรงนั้น
ใจลึกของพ่อยังหวังว่าจะมีปฏิหาร
ขอให้ลูกปลอดภัยขอให้ได้ลูกกลับคืนมา

และทุกอย่างคือเป็นน้องธันวาคนเดิม
หวังว่าปฏิหารมีจริงครับส่งกำลังใจให้
การค้นหาอย่างที่บอกว่าเตรียมจะลงดำน้ำ

วันนี้นักประดาน้ำลุยค้นหาครับ
ทันทีที่สำนักชลประธานปิดประตูระบายน้ำ
ระดับน้ำเริ่มลดเสร็จปั๊บเนี่ยปูพรมค้นหาได้เลย
ลงไปเสร็จแล้วก็จะเดินปูพรมค้นหาตามแนวหน้ากระดานระดับน้ำเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ห้าคือเมื่อวานนี้ดูฮะ
แล้ววันนี้ระดับน้ำมันลดลงไปเทียบกันให้เห็นแบบชัดเลย
ระดับเดียวกันระนาบเดียวกันลงไปพอสมควรครับ
เดินหน้าค้นหาแต่ก็ยังไม่เจอ
ยังคงต้องค้นหาต่อไปทั้งทางบกและทางน้ำ
มีเบาะแสเพิ่มเติมครับว่าก่อนน้องธันวาจะหายตัวไปเนี่ย
มีคนขับรถแบ็คโฮรถก่อสร้างแถวนั้น
เขาบอกเห็นน้องเล่นน้ำอยู่ในคลองชนคลองนี้
โอ้โหคุณมิ้นคุณผู้ชมดูภาพนี้ฮะ
โอ้โหนี่คือเดินค้นหาใช่ไหมคะ

แล้วคิดดูสิน้องธันวาตัวเล็กนิดเดียวเด็กแปดขวบอะครับ
ถ้าหากว่าลงไปเล่นน้ำตรงนี้แล้วหากว่าน้องถูกน้ำซัดไป

แต่ขอให้น้องได้ปลอดภัยหรือว่าขึ้นฝั่งตรงไหนสักที่หนึ่งก็แล้วกัน
คนขับแบ็คโฮบอกว่าเห็นน้องเล่นน้ำอยู่ในคลอง
ก็เลยบอกว่าไอ้หนูขึ้นมาไปเล่นทำไมตรงนั้นอันตราย

ไม่มั่นใจว่าน้องเนี่ย
กลับลงไปเล่นน้ำอีกหรือเปล่า
เพราะว่าเขาเตือนแล้วแล้วก็ไล่เด็กขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับ
วันนี้คุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
ภารกิจการค้นหาน้องธันวาจนถึงวินาทีนี้ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเศษครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันตามหาน้องครับทั้งทางบกและทางน้ำ
หนึ่งในเจ้าหน้าที่คุณชำนาญขาวนวลเป็นกู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน
เล่าให้ฟังว่าการค้นหาทางบกทางน้ำเนี่ยตีพื้นที่ไปไกล สาม กิโลเมตร
แต่ยังไม่เจอตัวต้องปรับแผนเป็นระยะระยะ
เพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าน้องธันวาหายไปจากจุดไหนกันแน่
ญาติของน้องธันวาครับพานักข่าวของเราพาคุณเนติชาวคนนี้ครับ
ไปดูตามจุดที่พบหลักฐานเอาจุดแรกก่อนคือท่อระบายน้ำ
จากหนองน้ำลงสู่คลองชนนี่นะฮะจุดนี้อย่างที่บอกเจอรอยมือคล้ายกับรอยมือเด็ก
ยังไม่แน่ชัดของน้องธันวาหรือเปล่า
ไปดูจุดที่เป็นรอยมือก็คือจุดสีแดงนะคุณผู้ชมนะตรงจุดนั้นนะครับ
ถัดจากจุดแรกมาไม่ไกลครับเป็นจุดที่ไปเจอจักรยานของน้อง
ประมาณ ห้าสิบ เมตร คือจุดสีเหลืองๆนั่นนะฮะ
จากรอยนิ้วมือเดี๋ยวจะไปเจอภาพจักรยาน
แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอภาพรองเท้าแตะไล่ไปพร้อมๆกัน
จากจุดเจอจักรยานห่างไปอีกนิดหนึ่งห้าสิบเมตร
ไปเจอรองเท้าแตะของน้องแตะหูหนีบคาดม่วงพื้นดำ
เหล่านี้อยู่ไม่ได้ไกลกันเลยนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านด้วย
บริเวณบ้านของน้องเนี่ยอยู่ถัดจากจุดที่เจอรองเท้าแตะเนี่ย
ก็ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ เมตรเองอะเหล่านี้ครับ
เป็นพิกัดข้อมูลที่ทางญาติของน้องเนี่ยแจ้งให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้รู้
วันนี้คุณเนติชาวลุยต่อครับ ไปช่วยเจ้าหน้าที่ในการตามหา
แล้วก็ขอให้เจอน้องธันวา เราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านขายของชำ
บ่ายสามโมงห้าสิบห้านาทีเกือบสี่โมงเย็นจุดที่ห่างจากบ้านน้องประมาณร้อยเมตรครับ
นี่ครับน้องธันวาขี่จักรยานคันโปรดคันใหญ่นะเดินมาซื้อของที่ร้านนี้ฮะ
ค่ะ น้องปั่นจักรยานมาเสร็จจอดหน้าร้านเดินเข้ามาเลือกซื้อขนมกับน้ำ
แล้วเดี๋ยวดูนะคุณมิ้นคุณผู้ชม น้องก็เป็นเด็กช่างพูดช่างคุยอะเนี่ยครับ อืม
ยังดูร่าเริงสดใสอยู่เลย สังเกตดีๆนะครับน้องเนี่ยนะฮะ ค่ะ
มีหยอกล้อคุยกันกับเจ้าของร้านด้วย นี่นะครับ หลังจากนั้นใช้เวลาประมาณ ห้า นาที
หลังจากที่น้องเข้ามาที่ร้านตอนเกือบเกือบสี่โมงเย็นแล้วน้องก็ออกไป
สังเกตภาพนี้หยุดภาพนิดหนึ่งครับผมจะดูเท้าน้องนิดหนึ่งให้คุณผู้ชมช่วยดูด้วยคืออะปล่อยภาพไปต่ออีกนิดนึงเหมือนน้องไม่ได้ใส่รองเท้ามานะตรงนี้นะฮะเหมือนจะเป็นเท้าเปล่าหรือเปล่า อ้าวไม่แน่ใจว่าน้องไปถอดรองเท้าไว้ตรงไหนหรือไม่อย่างไร
น้องปั่นจักรยานออกไปจากร้านพ้นรัศมีของกล้องก็ไม่แน่ชัดว่าน้องนั้นปั่นไปทางไหน
นี่ครับคุณผู้ชม หยิบจักรยานแล้ว นี่คือเบาะแสที่เราได้มาก่อนที่จะไปรู้ว่าจักรยานน้อง
เนี่ยไปหล่นจอดอยู่ที่บริเวณพงหญ้าช่วงห้าโมงเย็น คุณนิมิตผู้ทองหรือว่าคุณโตอายุห้าสิบเจ็ดปี
มีศักดิ์เป็นอาน้องธันวาเขาบอกว่าเขาเนี่ยแหละเห็นหลานเป็นคนสุดท้าย
น้องธันวาชอบรถแบ็คโฮมากๆชอบไปนั่งดูรถแบ็คโฮเป็นเด็กแบบรักรถอะ

เมื่อวานตอนเย็นเจอหลานอยู่บริเวณจุดที่หลานหายไปเห็นหลานนั่งอยู่คนเดียว
ก็ ขู่ไปว่าเอ้ยกลับเข้าบ้านไอ้หนูนั่งตรงนี้เดี๋ยวงูฉกนะงูตัวใหญ่รีบกลับเลย
หลานก็วิ่งไปปั่นจักรยานก็เข้าใจว่าคงจะปั่นกลับไปบ้าน
รู้อีกทีอ้าวหายตัวไปเหรอเนี่ย
คุณผู้ชมครับด้วยความเคารพนะฮะในมุมของคุณอานะ
เขาก็เดาทางเอาไว้ว่าคือถ้าไม่กลับไปบ้านไม่หลงทาง
น้องอาจจะตกน้ำไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เจอก็อยู่ใกล้กับน้ำด้วย

คิดว่ามันจะไปทางน้ำมากกว่านะ
เพราะว่าเนี่ยท่อตรงนี้ท่อที่เขาขุดใหม่วางใหม่นี่นะ
มันมีรอยที่ว่าเป็นเด็กอะ
เด็กมือเปื้อนดินกระดึบกระดึบไปปลายท่อ
แล้วช่วงล่างอะมันเป็นไอ้นี้
คล้ายนิ้วเด็กหมุนคล้ายมันลื่นอะ
ท่อทีวีซีคิดดูว่ามันลื่นนะนะ

ถ้าตุ้มมันก็ไปแล้วน้ำแรงด้วยใช่ไหม
ถ้าต่อมมันก็ไปแล้วเพราะมันไม่มีที่เกาะเลย

ขณะที่คุณพ่อของน้องนะครับก็เครียดฮะแล้วก็ยัง
คือข้างในใจมันหลายอารมณ์มากคือ
ทั้งหวังปฏิหารทั้งรู้สึกเหนื่อยท้อเหมือนกัน
แต่ว่าหยุดไม่ได้คุณพ่อบอกผมหยุดไม่ได้ผมต้องหาลูกผมให้เจอ

แสดงว่าใกล้เคียงกับเวลาในวงจรปิดตอนที่น้องไปซื้อของที่ร้านขายของชำ
เมื่อวานนี้เนี่ยลูกปั่นจักรยานไปซื้อขนมตัวเองก็ทำงานอยู่ไม่ไกล
แล้วก็เห็นลูกปั่นจักรยานผ่านไปยังตะโกนถามอยู่เลยว่าไปไหนมา

พอรู้ว่าหายไปตกใจมาก
แล้วถ้าหากนะพ่อบอกถ้าสมมุติว่าลูกจมน้ำจริง
อย่างน้อยขอให้เจอร่างก็ยังดีครับคุณพ่อบอกแบบนี้ฮะ
มึงทิ้งพ่อเหรอ เวลามึงไปโรงเรียนกูปั่นจักรยานไปส่งมึงได้
แต่ตอนนี้มึงจะมาทิ้งกูเหรอให้กูอยู่คนเดียวเหรอ
นี้ผมก็พูดอย่างนี้ไง ผมอยากจะให้ ร่างเด็กขึ้นมาหา ผม
ถึงไม่มีชีวิตหายใจแต่ผมต้องการร่าง

ถ้าได้ร่างมาผมก็พอใจแล้วครับ
ไม่ว่าจะเจอแบบไหนขอให้เจอคุณพ่อบอกครับ
พ่อกับน้องอยู่ด้วยกันสองคนทุกเช้าพ่อจะปั่นจักรยานหนึ่งคัน
น้องจะปั่นจักรยานคันโปรดของเขาเดี๋ยวลองดูภาพนะครับ
ไปด้วยกันพ่อลูกปั่นลูกไปส่งโรงเรียน
พ่อสะพายกระเป๋าให้ลูกน้องจะปั่นจักรยานตัวคนเดียว
แล้วตอนเย็นพ่อก็จะปั่นไปรับไปแบบนี้เป็นแบบนี้ทุกวัน
นี่ครับแล้วทุกวันนี้มีจักรยานอยู่สองคัน
แต่เหลือคนอยู่เพียงแค่คนเดียวพ่อบอก
พ่อพ่อเสียใจมากแล้วก็หวังว่ามีปฏิหาร
ล่าสุดครอบครัวน้องธันวาแจ้งความกับตำรวจแล้วนะครับ
ในพื้นที่ส ภ.พี่ปกติพี่จะ ขี่ จักรยานไป เมืองกำแพงเพชรให้ ช่วย ตามหาอีก ทางหนึ่ง
ปฏิบัติการค้นหาตัวน้องธันวาวันนี้ยุติลงชั่วคราว
เดี๋ยวจะเริ่มค้นหาอีกครั้ง สิบโมงเช้าพรุ่งนี้
ยังมีความหวังครับหวังว่าปฏิหารขอให้เกิด
ขอให้น้องปลอดภัยใคร เจอเจอน้องนะครับ ค่ะ
ดูภาพนี้ชัดอีกครั้งแจ้งตำรวจโรงพักษพเมืองกำแพงเพชร
ในพื้นที่ขอให้น้องธันวากลับคืนสู่อ้อมอกของพ่อ
และคนในครอบครัวอย่างปลอดภัยครับ